ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเก่งขึ้นเรื่อยนะคะ
อยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรต้องฝึกฝนแต่เล็ก
เกาหลีเขาก็ไปเข้าค่ายแบบว่าฝึกศิลปินแต่เด็ก

แต่พาไปดูลีลาของน้องคนนี้นะคะ
เขาอยากจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ฉันดูแล้ว
สวัสดีครับอเกาหลี

ลูกเอ๋ย
โอ้โห โอ้ยลูกเอ้ย ทำไมทำได้ขนาด คุณ

แล้วประเด็นคือลงมาเสร็จดูสิซิกแซคต่อด้วย

ต้องบอกว่าน้องเนี่ยโชว์พลังแข็งแกร่งขั้นเทพจริง ๆ นะคะ
ตัวแค่นี้แต่แบบเจ็ดอย่าง
เริ่มจากโอ้โหหันหลังตีลังกาขาคู่ม้วนตัวลงมายืนบนที่นอนค่ะ

แล้วก็วิ่งซิกแซคนะคะหลบหลีกสิ่งกีดขวาง
เสร็จแล้วก็ยกน้ำหนักอีกห้าครั้งค่ะ
ไม่พอมาฝึกความไวของสมองด้วยการต่อเลโก้ด้วยนะคะ
ก่อนจะไปฝึกกำลังแขนด้วยการโหนบาร์ขั้นบันไดทั้งแบบเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังค่ะ
ต่อด้วยดันพื้นอีก ยี่สิบ ครั้งนะ คะ โอ้โฮ

อันนี้เพิ่งว่าโอ้โหมีความสามารถที่ปีนปีน
อยากรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรต้องเป็นนักกีฬา
แต่กลัวท่า แรกหรือเปล่าเสียวแทนอะกลัวแบบ แน่ๆเลยอะ เนาะนี่
ไม่ล้มด้วยนะ เหมือนมีจังหวะแบบนิดนึงที่เซฟ
กลับมาทรงตัวได้ใหม่จ้า
สุด ยอดอะ น้องสุดยอดนะคะ ไม่ไม่ธรรม